ไสยศาสตร์มีจริงครับ รุ่นนี้ครับ
เนี่ยเพราะเพราะเหรียญอันนั้นมันจะหล่นลงไปข้างล่างเห็นไหม เออเออเออเออเออเออ

ลักษณะเป็นตู้โชว์และในนั้นมีพระเครื่อง

ตอนนี้หลายคนสงสัยนะคะเพราะว่าภาพนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะ
เอาพาคุณผู้ชมไปพิสูจน์อีกสักหนึ่งครั้งดูพระหมุนค่ะ
จุดที่เกิดปฏิหารแบบนี้ก็คือมนตบหลวงพ่อจาดนะคะ
อยู่ที่วัดบางกระเบาจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
คนที่ไปพบเรื่องปฏิหารนี้ก็คือพระจำลองอภากโรค่ะ
เป็นพระผู้ดูแลมนตบนะคะอยู่ในวัดนี่แหละ
ปกติค่ะท่านบอกว่าท่านก็จะดูแลปัดขวาเช็ดถู
แต่เมื่อตีสี่ครึ่งของยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตื่นมาทำความสะอาดปกติ
แต่ไปสังเกตเห็นตู้โชว์ตู้นี้มันมีการเคลื่อนย้าย
ไปรอบเอ๊ะก็ไม่มีการงัดแงะอะไรก็เลยไปบอกเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสเปิดดูกล้องวงจรปิดหน่อยสิเผื่อมีโจรเข้ามา
พอย้อนไปหนึ่งวันดูภาพจากกล้องวงจรปิดย้อนไปหนึ่งวันนะคะ
ช่วงวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ได้ภาพนี้มาค่ะ
เห็นพระเนี่ยเป็นเป็นลักษณะของเหรียญเนี่ยนะคะ
หมุนหมุนแล้วก็หมุนไปหมุนมาหลายรอบเลยฟังเสียงพระจำลองหน่อยค่ะ
คนก็ยังเดินไปเดินมา ก็ก็เดินมาเฉย
เป็นไปได้ไหมที่ว่าคนมันจะมาสั่นตู้ สั่นสั่นไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม ตัดไม่ได้ ไม่ได้ เพราะมันตู้มันอยู่ในซอก
ตู้มันอยู่ในตู้มันอยู่ในช่องบังคับ
ครับแล้วคนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็ไม่ ก็ดูแต่ข้างหน้าอย่างเดียว

ผู้สื่อข่าวก็สงสัยพยายามจะถามหาความจริงให้ได้
รวมถึงอยากจะพิสูจน์ว่าเหรียญหมุนได้อย่างไรเนี่ยนะคะก็ถามท่านไป
ถามพระจำลองเนี่ยนะคะมีใครเอาแม่เหล็กไปซ่อนหรือเปล่า
อะท่านบอกแบบนี้นะคะท่านบอกว่าตู้นี้ตัวล็อกมันเสียหาย
ถ้าจะเปิดเนี่ยก็ต้องใช้ไขควงในการเปิด
และทีมข่าวของเราก็อยากให้ท่านเปิดให้ดูเนี่ยนะคะ
ก็ท่านก็เปิดให้ดูโดยใช้ไขควงและพอก้มลงดูด้านล่าง
เอ๊ะมันมีแม่เหล็กหรือเปล่าปรากฏว่าไม่มีแม่เหล็กนะคะ
เอาไปถามพระเจ้าอาวาสค่ะพระมหาสมนึกกิติโสปันโนนะคะ
เป็นรักษาการเจ้าอาวาสค่ะบอกว่าตอนแรกพระดูแลมนตบ
แจ้งกับตัวเองว่าตู้โชว์ขยับได้ก็ไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
ก็ได้ภาพนี้มาเนี่ยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะ
พระเจ้าอาวาสบอกว่าเหรียญนี้ทำได้ไม่นาน
และเตรียมจะปลุกเสกวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ก็คือมีนาที่จะถึงนี่เองนะคะ อ้าวแล้วแต่วิจารณญาณเลยนะคะ
แต่เบื้องต้นทีมข่าวของเราไปพิสูจน์ให้แล้วนะคะ
ว่าด้านใต้เนี่ยไม่มีแม่เหล็กแต่อย่างใดนะคะ